ทีนี้มีนักดนตรีครับที่เขาไปเล่นที่ร้านอาหารเนี่ยพอเล่นเสร็จก็ยืนรออยู่หน้าร้านปรากฏว่ามีรถพุ่งมาอย่างเร็วเลยพี่เบิร์ดพี่ ปุ้ยฮะ ค่ะ
ชนนักดนตรีบาดเจ็บไปสามคนแล้ว

ร้องเก๋งเมาขับพุ่งชนเจ็บสาหัสเนี่ยนะ
และที่บอกว่าคดีไม่คืบอะเพราะว่าเห็นบอกตำรวจไม่เคย

ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนนะคุณผู้ชม

ย่านพุทธมนตรสายห้า
บันทึกภาพไว้เลยครับตอนที่นักดนตรีคนหนึ่งเนี่ย
คุณสุวิทย์เนี่ยนะเป็นมือเบสนะ
สะพายเครื่องดนตรีเดินออกมาจากร้านช่วงประมาณเที่ยงคืนครับ
จะไปขึ้นรถเพื่อนในวงที่จอดอยู่ริมถนน
จังหวะกำลังจะเปิดประตูรถ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามีรถเก๋งคันหนึ่ง
มาอย่างเร็วเลย มาอย่างเร็วพุ่งชนเขา
แล้วไม่ได้ชนแค่เขาครับชนเพื่อนนักดนตรีคนอื่น
อยู่ริมถนนบาดเจ็บไปอีกสองคน
คุณสูวิทย์เนี่ยเป็นมือกีต้าวงดรากอนแอแท็ก

ส่วนมือเบส มือเบสเดินตามมาทีหลังครับอุบัติเหตุครั้งนี้พวกเขาบาดเจ็บทั้งหมดสามคน
แต่มือเบสเนี่ยหนักสุดเลยนะเลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดทั้งตัวดามเหล็กเลย
ส่วนตนเองบาดเจ็บที่แขนซ้ายหน้าท้องแล้วก็ต้องดามเหล็กที่ขาซ้ายเดินไปไหนไม่ได้เลยคุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะ พอให้แฟนเอ่อให้แฟนสาวติดต่อไปอีกฝ่ายก็เหมือนจะแสดงความรับผิดชอบ
ให้เงินมาสำรองจ่ายค่ารักษาก่อนสองหมื่นแต่สุดท้ายบ่ายเบี่ยงครับบ่ายเบี่ยงไม่พอเงียบหายไปเลย
นี่เปิดแผลให้ดูที่หน้าท้องด้วย คุณสุวิทย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่เดือดร้อนก็คือค่ารักษา
ส่วนทางคดีตำรวจเขาทำงานกันยังไงเนี่ยเห็นบอกตำรวจยังไม่เคยมาสอบปากคำตน
เองหรือว่าดำเนินการทางกฎหมายกับคู่กรณีเลยนะ
เขาก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมครับ
ช่วยหน่อยพี่ตำรวจเร่งรัดคดีนี้
และขอให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบในสิ่งที่ก่อไว้ด้วยครับ